คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ที่นครนายกกันหน่อย
เรื่องของสายไฟสายสื่อสารมันมาอีกแล้ว
และคราวนี้แน่นอนพอเวลามันเกิดเหตุสายไฟ

คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมคะ
อันนี้มาจากสายไฟจริงนะค่ะ
คือมันเป็นสายที่เกิดจากไฟฟ้าแรงสูง
เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันขาดคุณดูดิ
คือพอมันขาดเสร็จมันตกลงมา
แล้วมันเกิดเหมือนกับมันช็อตมาสปาร์คอะคุณ
แล้วกลายเป็นเกิดเพลิงลุกไหม้อย่างที่เห็นแบบนี้
คือหลังช่วงหลังเราจะเห็นข่าวแบบนี้ตลอดเลย
ภาพมันดูน่ากลัวจริงนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นสักช่วงเวลา

ของวันนี้นี่เองนะคะตรงนี้เป็นซอยค่ะซอยที่อยู่หน้าร้านทำผมแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาอยู่ที่นครนายกค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยตอนนั้นมาเห็นตกใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้เนี่ยจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาพบกับสายไฟฟ้าขนาด สองหมื่นสองพัน โวลต์
คือมันขาดแล้วมันตกมาบนพื้นลาดยางพอหลังจากที่มันตกลงมาเสร็จ
มันกลายเป็นว่ามันเกิดช็อตแล้วกลายเป็นประกายไฟสีแดงอย่างที่เห็นแล้วลุกขึ้นมาแบบนั้นแหละค่ะ
ทีนี้ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านนานะคะ
เข้ามาทำการตัดกระแสไฟฟ้าปรากฏไปพบว่าบริเวณที่สายไฟเนี่ยมันตกลงมาตรงนั้นเนี่ย
เกิดเป็นหลุมลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เซน สี่ถึงห้า หลุมเลยทีเดียวค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเนี่ยตัดกิ่งไม้ก่อนแล้วก็ทำการต่อสายไฟฟ้า
ก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อนเขาไม่มีไฟฟ้าใช้อะนะกว่าจะปล่อยไฟให้ใช้ได้ตามปกติทีนี้เจ้าของร้านเสริมสวยค่ะที่จุดอยู่จุดเกิดเหตุตรงนั้นชื่อว่านางสาวชนิดาภาเขาเล่าแบบนี้ว่าตัวเธอเนี่ยนอนอยู่ในร้านตกใจ
เพราะอะไรเธอได้ยินเสียงดัง
มันเป็นเสียงดังคล้ายกับระเบิดสองครั้ง
หลังจากนั้นเธอลุกขึ้นมาดูเอ้าเห็นสายไฟฟ้าตกอยู่ที่พื้น

พอมันช็อตคุณเคยเห็นไหมสายไฟเวลามันช็อตมันสายไปสายมา

แล้วสายมาตรงป่าทางเข้าบ้านเธอ

หลังจากนั้นไม่นานปรากฏว่ามันลุกขึ้นมาแบบนั้นแหละค่ะ
ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือค่ะ
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านที่อยู่ในอาการตกใจค่ะ เสียงมันดังเหมือนคล้าย
ระเบิดสองครั้ง ครับ แล้วก็ลุกออกมาดูกำลังเห็นสายไฟมันสายอยู่ที่พื้น ก็เลยโทรแจ้ง การไฟฟ้าแล้วก็โทรแจ้งพี่ตี ค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าสายไฟที่บ้านอะมีผลกระทบหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ใต้ใต้ไฟพอดีจ้ะ ตอนนั้นมันดิ้นแรงไหมสายสะบัดแรง แรงค่ะแรงแรงแรงมากแรงมากแล้วก็ไฟแบบ
ลอดเวลาจ้ะ โอ้โหเธอบอกเหมือนมีระเบิดอยู่ตลอดเวลา
นี่มันก็ยังเป็นส่วนที่ยังลุกไหม้อยู่ตรงนี้นะคะ

เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาบอกว่า
อาจจะนะคะเกิดจากลมเนี่ยมันพัดกิ่งไม้

มันก็เลยเกิดเป็นไฟลุกไหม้ขึ้นมาแบบนั้น
โชคดีที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ